เพราะว่าเทศบาลต่างในจังหวัดอ่างทอง
ส่งตัวแทนนักกีฬาลงไปแข่งขัน
กีฬาพื้นบ้านนั่นก็คือเตะปี๊บโอ้โห

ผู้สูงอายุชายท่านไหนเตะดังเตะไกล
รับรองท่านได้ยกรับการยกย่องแน่ๆนะฮะ
นี่ซ้อมก่อนซ้อมก่อน ตั้งศูนย์เหวี่ยงขาก่อนนะฮะ ตั้งศูนย์มาเลย
แล้วพอเตะจริงไปไกลจริงต้องยอมรับว่าผู้สูงอายุที่นี่แข็งแกร่ง
แข็ง แรง แข็ง แรงแรงดีนะฮะ
เป็นสนามกีฬาวิทยาลัยพระอ่างทองอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะครับ
แข่งขันกีฬาเทศบาลสัมพันธ์ครั้งที่สามชัยโยเกม
แข่งขันเต็มไปด้วยกิจกรรมที่สร้างเสียงหัวเราะสนุกสนานมากมาย
โดยเฉพาะแบบนี้พอเป็นกีฬาพื้นบ้านหรือว่ากีฬาสนุกเนี่ยนะฮะก็จะ

กีฬาพื้นบ้านเตะปี๊บไกลจัดขึ้นเป็นประจำทุกครั้ง
แล้วก็แต่ละเทศบาลก็ส่งตัวแทนมาแข่งขัน
โดยเทศบาลเมืองอ่างทองได้ส่งพันธาอากาศโทวิชาพ่วงทอง

ท่านนี้ก่อนที่ท่านจะทำท่านท่านี้ทำท่า
นี่ท่านแบบเตะได้ไกลเหมือนกันนะ
กองเชียร์ลีดเดอร์แต่งตัวสีสันสวยงาม
แล้วก็นำผักบุ้งแตงกวาถือไว้ในมือเป็นผู้เชียงคุณ
คือไม่มีผู้ก็เลยเอาผักบุ้งมา
แต่เดี๋ยวผมสนใจท่านนี้เมื่อสักครู่ทั้งเตะสูงเตะโด่งเตะไกล
ท่านนี้แรงดีจริงนะฮะ
เมื่อถึงเวลาแข่งเตะปี๊บจริงนักกีฬาทุกคนก็เชื่อมั่นมั่นใจ
แล้วก็มีพี่เลี้ยงคอยประกบไม่ห่างนะฮะ
นักกีฬาทุกคนก็งัดลีลาของตัวเองงัดแรงของตัวเองออกมาเต็มที่
เตะได้ไกลแล้วก็ดีใจกันใหญ่เลย
คนที่ดีใจก็คือแม่บ้านที่มาเชียร์ด้วย
แม่บ้านบอกสามีฉันสามีฉันยังแข็งแรงอยู่เลย
มั่นใจได้ว่าแข็งแรงแน่นอน
สามีฉันเตะไปไกลขนาดนี้โอ้โห
หน้าบานเลยนะชมกันใหญ่เลยนะกลับบ้าน
แม่บ้านก็ไปคุยกันเองต่อไปปรับกัน

สามีฉันได้ไกลกว่าสามีของเธอนะ

สามีของฉันฉันทั้งเตะดังเตะไกลเตะโด่ง
เอ้ยนี่ บัฟ